ที่พี่เปิ้ลจารุณีค่ะนักแสดงรุ่นใหญ่ค่ะ
ต้องบอกว่าหกสิบปียังสวยยังปิ๊ง
ที่สำคัญยังมูเตลูเพียบเลยล่ะค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะเมื่อวันก่อนนะคะน้องรถเบ้นของเราเนี่ยค่ะ
ก็ถามว่าพี่เปิ้ลเอาจริงพี่เปิ้ลมูไหมแม่พี่เปิ้ลบอกทันทีเลยนะคะ
รุ่นนี้ไม่มูอยู่ได้ไงจ้ะพี่เปิ้ลบอกนะคะว่าส่วนตัวแล้วนับถือพระนางจามเทวีค่ะ
ซึ่งก็มีเรื่องเล่าที่ดิฉันฟังแล้วขนลุกเลยนะคะ ยังไงแม่
เปิ้ลเล่าให้ฟังนะคะคือตอนนั้นมีเรื่องแบบอึดอัดใจแหละแล้วก็เนี่ยตามภาพที่เห็นเลยคุณผู้ชม
ขณะที่กำลังก้มลงกราบท่านอยู่นั้นนะคะก็อธิษฐานขอในใจปรากฏว่ามีเรื่องราวเกิดขึ้นค่ะ
มีนกเป็นพันตัวค่ะบินอยู่รอบตัวรอบหัวของพี่เปิ้ลเลย
ขึ้นบินลงแปลกค่ะแล้วคุณผู้ชมตอนที่ขอพรตอนนั้นตีหนึ่ง
ตีหนึ่งนกที่ไหนเขาจะมาบินโอ้นะคะฟังแบบนั้นพี่เปิ้ลโอ้โห
อย่าว่าแต่เล่าให้น้องรถเบ้นฟังเลยพี่เปิ้ลก็ขนลุกเหมือนกันค่ะ
เปิ้ลบอกนะคะว่าหลังจากที่อธิษฐานเสร็จนะคะเชื่อว่าท่านนั้นเนี่ยรับรู้นะคะ
แล้วก็นกเหมือนเป็นสื่อแหละความเชื่อนะคะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เหมือนเป็นสื่อมาบอกว่าเอ้าที่เปิ้ลขอเนี่ยท่านรับรู้แล้วนะ
มีคนมาขอพรขอโชคลาภแล้วได้ตามที่ขอค่ะ
เปิ้ลก็งงเอ๊ะทำไมลูกค้าคนนี้มาบ่อยจังอ๋อเขามาแก้บน
เอาเป็นว่าเราไปฟังเรื่องราวของความเชื่อจากพี่เปิ้ลจารุณีกันค่ะ
พี่เคารพพระนางจามเทวีนะคะ

พอพี่ก้มลงกราบหลังจากที่พี่อธิษฐานเสร็จแล้ว
นกบินแบบเป็นพันตัววนมาที่หัวพี่เนี่ย
วนขึ้นวนลงแล้วเวลานั้นตีหนึ่ง

คือแต่เมื่อพี่อธิษฐานเสร็จพระนาง บอกว่ารับรู้
พอพี่นับถือเนี่ยเลยเป็นเหตุทำให้ฟาร์มของพี่เนี่ย
มีหลายท่านหลายองค์เทพ
เพราะว่ามีคนที่ตั้งแต่ยังไม่มีอะไรเลย
คนขับรถเข้าไปแล้วเห็นพระนางจาม
บอกเห็นพระนางจามยืนอยู่บนระเบียงบ้าน
คืออย่างนี้ค่ะซึ่งมันเป็นเรื่องที่อธิบายกันไม่ได้

แต่ของพี่นี่ของพี่นี่กินเวลาหน่อยค่ะ

เป็นเดือนมั้งคะเป็นเดือนเป็นเดือนแต่ขายได้
ซึ่งมันไม่มีทางขายได้ที่ตาบอด

ค่ะที่ดงที่ดินพี่เปิ้ลที่บอกที่ตาบอด
คือเป็นที่ที่แบบว่ามันทำเลไม่ดี
ขายยากปรากฏว่าขายได้นะคุณผู้ชม
ที่สำคัญบันเทิงไทยรัฐของเราโดยน้องรถเบนท์

ไม่ได้จะไปแบบว่าทานอาหารออร์แกนิคผักเผือกอะไรหรอกนะคะ

พระนางจามเทวีไปเสร็จปุ๊บโอ้โห
เห็นคนยืนความเชื่อนะยืนรออยู่หน้าบ้านอย่างนั้น
โอ้นะคะทั้งหมด จริงแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลคือพี่เปิ้ลแกทำงานด้วยนะขนลุกแล้วว่า
ไม่ใช่ว่าจะนอนรออยู่แล้วพระนางจะมาช่วยนะคะ
ต้องทำมาหากินค่ะ แล้วก็นี่เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ อืม ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตาม
รับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ